ไปครับตำรวจสภสำโรงใต้สมุทรปราการนะครับ
เจอตัวแล้วคุณแม่อายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
ทิ้งลูกสาวแรกเกิดนะฮะ
เอาไว้ท่ามกลางบรรยากาศหนาวเลย

เธอบอกว่าก็มีลูกอะ
แต่ผัวทิ้งไปแล้วเดี๋ยวจะเลี้ยงไม่ไหว

หลังจากชาวบ้านในชุมชนคลองสำโรง

ไปตรวจสอบเหตุที่พบทารกแรกเกิดครับ
เป็นเพศหญิงถูกทิ้งไว้บริเวณม้านั่งทาง
ห้องเช่าแห่งหนึ่งในซอยวัดสำรงเหนือนะครับ
เมื่อช่วงกลางดึกวันอังคารที่ผ่านมา
เรื่องต้นพบว่าทารกร่างกายสมบูรณ์ดีนะครับ
น้ำหนักเกือบสามกิโลกรัมนะฮะ
พยาบาลวิชาชีพก็ช่วยตัดสายสดือ
แล้วก็พาไปดูแลต่อที่โรงพยาบาลสมุทรปราการครับ
ขณะที่ตำรวจก็เร่งตรวจสอบภาพ
จากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับ
พบผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีฮะ
นี่นะฮะเขามาดูกล้องกันนะครับ
ก็ผู้หญิงคนนี้แหละเอาทารกมาทิ้งไว้ภาพมันจับไว้ได้
ล่าสุดครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจสืบสวนจนทราบว่าผู้ก่อเหตุ

อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไปห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง
จึงตามไปคุมตัวนะครับผู้ก่อเหตุจากบ้านพัก

ผู้ก่อเหตุสารภาพแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
บอกว่าเอาเด็กมาทิ้งไว้หวังว่าจะมีคนไปเจอแล้วเอาไปเลี้ยงต่อ
เพราะตอนนี้เนี่ยเธอไม่มีเงินแล้วก็กลัวจะเลี้ยงไม่ไหวด้วย
เนื่องจากถูกแฟนนุ่มทิ้งไปแล้ว นะครับทิ้งไปแล้ว อืม
ซ้ำยังไม่ยอมรับด้วยว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเขา
หลังก่อเหตุก็กลับมานอนพักที่บ้าน
กระทั่งตำรวจเนี่ยตามมาจับกลุ่มเอาไว้ได้ครับ
ตำรวจยังพบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีอาการป่วยจากการคลอดลูกนะครับ
พาไปส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการก่อน

เรื่องต้นแจ้งข้อหาครับทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปี
เพื่อให้เด็กพ้นไปเสียจากตน
โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกพันบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ตอนจะมีก็คิดเยอะนะฮะนะฮะ
ขณะที่นางศรีไพรสัตมาศ
เป็นเพื่อนบ้านผู้ก่อเหตุเขาเล่าแบบนี้บอกว่า
คือจริงเนี่ยเขามีลูกคนหนึ่งแล้วนะ นะฮะ ครับ
เวลาที่ผู้หญิงคนนี้ที่ทิ้งลูกออกไปทำงาน

พี่คนนี้นะฮะพี่ใจดีคนนี้พี่ศรีไพร
ก็เลยไม่คิดว่าเขาจะมาก่อเหตุแบบนี้แหละครับ